ไปดูสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น
พระพุทธรูปถูกต้นไม้ดูดเข้าไป

ที่นี่นะฮะเป็นที่พักที่เป็นบริเวณ
ที่เขาเรียกกันว่าอาสมที่พักพระสงฆ์เก่า

ลานกีฬาประจำหมู่บ้านป่าเมี่ยงหมู่หนึ่งตำบลเจริญ
อำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวและนี่คือพระพุทธรูปที่ผมพูดถึง
ชาวบ้านยกมือกราบไหว้สาธุสาธุ
เขาบอกว่าพระพุทธรูปนี้อยู่ติดกับโคนลำต้นมานานร่วมร้อยปี
นี่ที่ผมบอก ต้นไม้ดูดพระพุทธรูปเข้าไป
เป็นอย่างนั้นจริงแล้วเป็นไปตามธรรมชาตินะคุณผู้ชมนะ
สำหรับพระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิศิลปะอินเดียเขาว่าอย่างนั้น
แล้วถูกสร้างด้วยปูนปั้นที่มีขนาดหน้าตักกว้างแปดสิบเซนติเมตรสูงสักเมตรหนึ่ง
แล้วทาด้วยสีขาวเลยนั่งประทับใต้ต้นโพดูแล้วสวยงาม
แล้วเดินผ่านไปผ่านมาเห็นแว๊บอะเฮ้ย
มันเหมือนถูกดูดเข้าไปจริง
ชาวบ้านเขาเชื่อว่านี่แหละคือความสวยงามตามธรรมชาติ
แต่เราอยากรู้ที่มาที่ไปเพิ่มเติม
ก็ต้องไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่ครับ
ไปถามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านป่าเมี่ยง

ก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของอาสมและที่พักของพระสงฆ์เก่าที่ถูกปล่อยให้รกร้าง
ทางหมู่บ้านเองก็สร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
และลานอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านมานะ
สำหรับพระพุทธรูปที่ถูกต้นโพครอบไว้หรือดูดไว้

เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็โอ้โห
อดไม่ได้ที่จะต้องแบบไปกราบสการะสักครั้ง
และชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าใครที่มาขอนู่นนี่นั่น

โอ้โหพระพุทธรูปอยู่ใต้ต้นโพ